จะต้องส่งกำลังใจให้ด้วยไหมหรือยังไงตอนนี้แฟนคลับเขากำลังแบบตุ้มตุ้มต่อมกันอยู่
แต่เขาไม่ได้ออกมาบอกไหมอะหนูเขาไม่ได้ ออกชัดเจนไหมว่าเขาอะไรกันใช่
ไม่แต่คือปกติเวลาแฟนคลับเวลาเขาเข้าไปส่องไอจีของสองคนนี้
มันจะมีโมเมนต์หวานถ่ายรูปคู่งุ้งงิ้งกุ้งกิ้งตลอดไง
แต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันหายไปเป็นเดือนแล้ว

บอกไปย้อนดูนี่แอบเข้าไปส่องดูในไอจีของทั้งสองคน
ของเลดี้ปรางเนี่ยลงรูปคู่เหมือนเป็นงานนะคะที่ถ่ายคู่กันครั้งสุดท้ายอะ
คือเก้ามิถุนายน วันนี้แปดสิงหาคมใช่ป่ะคะ
ก็ประมาณสองเดือนแล้วนะเกือบสองเดือนแล้วนะ
อาจจะไม่ได้ลงเฉยเฉยเปล่า ส่วนของคุณโต้งทูพีเนี่ย
ที่ลงรูปของเลดี้ปางคือหกเมษายน แล้วเขาบอกว่ามีก่อนหน้านี้มันมีโมเมนต์ที่เหมือนเลดี้ปางอะ
แฟนคลับเขาก็เลยตุ้มตุ้มต่อมว่า มันหายไปนานมันใจไม่ดี
ปกติเขามีโมเมนต์หวานตลอดแล้วอยู่เขาแบบเงียบไปหายไป
มันรู้สึกใจไม่ค่อยดีเท่าไหร่นี่นี่นี่จังหวะตอนที่เหมือนแบบเอ่อ
สุดคือคุณปรางอะอยู่พัทยาไปกับเพื่อนก็มีแบบเนี้ยล่องลงล่องมีภาพมีภาพไหม ล่องลงล่องเรือสวยงามตามสไตล์ของคุณปรางเนาะ นี่นี่นี่นี่
ตัวเองเรื่องแบบผมเผิมอะไรตั้งแต่สมัยแบบเรียนหนังสือเลย
เป็นคนผมสวยมาก สวยเวอร์ ใช่เขาเป็นคนรักแบบ แล้วก็แบบว่าเวลาแบบเขาเขาเคยเล่าอยู่ว่า
แบบสมัยเวลาเขาเรียนแบบมหาวิทยาลัยอย่างนี้ผมเขาจะต้องเป๊ะ
เขาเป็นคนแบบว่าเซ็ตดูแลอะไรอย่างนี้ตลอด
จริงคนที่ดูแลตัวเองมากเนี่ยหลายคนก็อาจจะบอกว่า
แบบแบบเหมือนกับอะไรอะแบบรักสวยรักงามเกินไปไหม
แต่จริงนะถ้าเราเป็นเจ้าของบริษัทหรือหน่วยงานนะ

เพราะอะไร เพราะว่าเขารับผิดชอบตัวเองไง ในเมื่อคนเรามันจะทำอะไรได้ดีอืมเป็นหน้าเป็นตา ใช่ค่ะ
ก็ต้องดูจากการรับผิดชอบตัวเขาเองก่อน
ถ้าเขามือเท้าสะอาดทำดูแลตัวเองสมบูรณ์แบบเนี่ยเออ
คนแบบนี้มันก็อยู่ในลิสต์ที่เราจะต้องพิจารณาเนาะ
ใช่เป็นคนที่บุคลิกดีทุกอย่าง

คุณต้องอยู่พัทยาไปเล่นคอนเสิร์ต

นี่วิ่งออกกำลังกายยามเช้าแน่เลยอะ

เป็นคนที่หน้าสดก็สวยทำอะไรก็สวยโง่

ไปเล่นเนี่ยพัทยา Music Festival นะคะ

ก็คืออยู่คนละที่
ถ้าสมมุติว่าเขาไม่ลงแบบรูปเก่าเล่าใหม่

หลายคนกังวลเลยอะไรอย่างนี้

ทำไมถึงได้ไปฟินกับเรื่องของเขานะ
บางคนความสุขเลยนะ
เหมือนกับเขาทำแทนเราอะค่ะ

จริงๆ นักแสดงเนี่ยบอกเลยว่า เออ
บางทีเนี่ยเราเหมือนเราทำแทนสิ่งที่แบบว่า
คุณผู้ชมอยากทำแล้วยังไม่มีโอกาสได้ทำ

หรืออะไรอย่างนี้เราต้องทำมันให้ดีที่สุดนะ
เพราะว่าเราอาจจะไปทำให้เขาหัวใจชื่นบานได้

ก็รอติดตามกันต่อไปนะจ๊ะ โอเคค่ะ สดกว่าไทย
กว่าเดิม เพิ่มเวลา